เพราะว่ามีซิงเกิลเดี่ยวหลายคนก็งงอ้าวมันไม่เป็นไทเทแล้วหรือยังไงนะคะ
เห็นว่าพี่เดย์เขาขอแยกมาทำไซส์โปรเจกต์
ซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลใหม่ชื่อว่า Born Again นั่นเองค่ะ
ก็เขียนมาจากชีวิตเพื่อนที่เคยติดคุกอะนะ อ่า
แล้วก็โยงไปหน่อยละกันไหนก็เป็นศิลปินเหมือนกัน
พี่เดย์เองในฐานะศิลปินเนาะไปออกงานกลางคืนก็บ่อย
บอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าจริงไม่ค่อยมีแฟนเพลง
ที่จะกล้าขึ้นมาทำแบบนี้กับพวกไทเทเนียมนะ
หากมีพี่เดย์บอกเดี๋ยวจะเจอต่อย
ไม่รู้จะพูดจริงพูดเล่นไปฟังพี่เดย์เขาหน่อยค่ะ
ที่มาที่ไปนี่คือผมได้รู้จักกับน้องคนหนึ่งหลังนะครับ
คือเขาเคยเป็น นักโทษที่อยู่ที่เรือนจำเป็นนักโทษเก่า
แล้วก็เขาได้ออกมาแล้วก็เปลี่ยนชีวิตเขา

ก็ดราม่านิดนึงเพราะว่าเป็นแนวให้กำลังใจนะครับ
แล้วก็เป็นแนวที่อยากจะให้คนอย่างพวกเรา
ได้มองเห็นว่าคนทุกคนมีค่าเหมือนกัน
อันนี้มันจะชัดเจนขึ้นเพราะว่าเราพอแยกออกมาแล้ว
ไทเทก็มีความเป็นไทเทอยู่
ถามความคิดเห็นค่ะในฐานะที่เราร้องกลางคืน
วิธีของปานก็ต่อยเลยนะครับ ให้พูดเล่น
อาจจะเกิดยากกับพวกเรานิดนึงเพราะว่าดนตรีเราอาจจะหนักแล้วฮะ